เอามาดูความคืบหน้านะคะกรณีเหตุเพลิงไหม้
โกดังเก็บไม้และเก็บหนังสือของเสถียรธรรมสถานนะคะที่วัชรพล
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณตี๓

เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยดิฉันออกจากบ้านรถยังติดอยู่เลยนะ
เพราะว่ายังคงมีหน้าที่เจ้าหน้าที่จะต้องไปเข้าไปเคลียร์พื้นที่

จะต้องเข้าไปดูว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ
ไปสอบถามแม่ชีจิราพรขนาดนิดเป็นผู้จัดการธรรมสม
เล่าให้ฟังว่าจุดเกิดเหตุเป็นอาคารห้องเก็บหนังสือธรรมะและปฏิทิน
จะเอาเตรียมแจกให้กับพุทธศาสนิกชนปีใหม่นี่แหละ
รวมถึงมันมีไม้เก่าเป็นอุปกรณ์ทำสวนไหม้หมดเสียหายหมดเลย
เพราะจุดนี้มันแยกออกมาสักนิดนึงเป็นสถานที่เก็บของ
แต่ความเสียหายเบื้องต้นยังประมูลยังประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้นะคะ
นางการมณีทิพย์ขออภัยนะคะทิพย์ทวีธนรัฐ
ชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ติดกับเสถียรธรรมสถานเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นตีสามค่ะตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงแปลกๆนะคะ
ก็เลยเปิดม่านดูโอ้โหทะเลเพลิงค่ะ
ลุกสูงกว่าหลังคาบ้านสองชั้นอีกตกใจมากสักพักได้ยินเสียงรถดับเพลิงมาควบคุมเพลิงนะคะ
แล้วก็เฝ้าดูอยู่อย่างนั้นด้วยความใจจดใจจ่อกลัวมันจะลามมาถึงบ้านตัวเองเนี่ยนะคะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ค่ะ
ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายนะคะ
พื้นที่นี้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตารางเมตร

สำหรับสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้อยู่ระหว่างรอพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
น่าจะเกิดจากหม้อแปลงไฟฟ้าข้างรั้ว
เสถียรธรรมสถานระเบิด
คุณคะและสายไฟฟ้าจุดนั้นระยงระยางจริงค่ะ